นางเอกดังแฉถูกอดีตแฟนทำ ทำร้ายกักขังเปิดใจแบบหมดเปลือกเลยถึงเรื่องราวความรักสุดระทมของคุณยีนเกวริน
ฮะเหรอยีนเกวลินคอตแลนด์น่ะนะ อ๋อยีนนี่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ของคนนั่นอ้อนเกวลินเออเออคนละเกวลินวันนี้ยีนนี่ยีนช่องแปด
ดูใจเนี่ยแหละยีนเขาเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยมีแฟนเป็นคนไทยนะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นไฮโซด้วยอุ้ยหมายถึงว่าเวลาคนร่ำคนรวย
เป็นแฟนดาราเขาต้องเรียกว่าไฮโซใช่ไหมล่ะ
ด้วยความที่เราเนี่ยทำมาหากินเองได้

สิ่งที่เขาให้เรามาทุกอย่าง
มันคือตามโอกาสต่างวันเกิดปีใหม่วาเลนไทยอะไรอย่างนี้
แล้วก็เทศกาลที่เขาปนเปลือเรา
ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนเขาทำกันอยู่แล้ว
เทศกาลหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้เดือดร้อนเขา
แต่วันที่เราเลิกกลับกลายเป็นว่าเขาทวงคืนทุกอย่างเลยว่ะ
ยิ่งกว่านั้น เราไม่รู้ว่ากี่ล้านเท่า
แต่คุณทวงจากเราเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
บอกเลยว่าช็อกไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
แล้วมันเป็นอะไรที่โคตรเสียความรู้สึกเลย
เราคบเขามาสามปีกว่า
หลังจากเลิกคบกับคนนั้นไปก็เลยย้ายประเทศ
คนที่มาคบกันจริงเนี่ยคือเป็นคนซิงคโปร์

ซึ่งว่าเหมือนเหมือนคุณเหมือนน้องดิวเนอะ

ดิว ดิวดิว ใช่ไหมดิวอริสราก็สิงคโปร์นะ

ประเด็นก็คือคบกันเดือนแรกไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่
แต่เริ่มมารู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนมีปัญหาเวลาที่เขามาทำอะไรบางอย่างให้กับเราก็แค่ thank you อย่างเดียวไม่ได้
แต่เขาต้องพูดมันสวยหรูกว่านั้นบางครั้งก็ลงไม้ลงมือแล้วกักขังขนุ่ม

เหมือนมีคนเขาดิวกันได้ยังไงไม่รู้คุณแม่งง
เสร็จแล้วเปลี่ยนไปเป็นมีแฟนเป็นซิงคโปร์

แล้วคนที่ขังนางก็ต้องไปสิงคโปร์สิถูกต้องไหม
ซึ่งเป็นสิงคโปร์ใช่ไหม อืม

สิงคโปร์ทำใช่ไหม

ไม่ใช่ก็นี่ไงสิงคโปร์เป็นคนทำไง นางบอก มาดูสิ

ไฮโซจบไปแล้วเมื่อก่อนเคยมีแฟนเป็นไฮโซ แต่คน
แต่ไฮโซแค่ทวงของคืน

นางเล่าถึงความรักที่ผ่านมาว่านางเจออะไรบ้าง
แต่ปัจจุบันนั้นไม่รู้ว่าเขาคบกับใครอยู่หรือเปล่า
คนเดิมแต่เขาคงไม่คบกับคนทำร้ายเขาหรอกแม่
แม่ออกป่ะ

แต่บางทีความรักเข้าตาก็ทนนะดาราทน
จะรักด้วยตบตี เรื่องของเรื่องอะ

แต่ทีนี้ไอ้ประเด็นที่คบกับไฮโซเนี่ยนะ

บล็อกเนอะ เออเนี่ยนะลงไม้ลงมือกักขัง

หลุดมาจากผู้ชายคนนี้ได้เพราะโควิด โควิดนางรู้ว่าเพราะอะไรโควิดช่วยชีวิตนางออกมา ปัจจุคุณแม่ถามว่าปัจจุบันนางมีแฟ
มันก็เลยไม่แน่ใจว่านางมีแฟนใหม่หรือยัง อืมตอนนี้มีแฟนใหม่หรือยังไม่รู้ สงสารนางกันนะ
เคยเคยเจอตอนเธอที่อยู่ที่อยู่ช่อง

แต่รู้สึกยีนเป็นเพื่อนกับดิวด้วยนะ

กันแต่ของแต่ของคุณเซบาสเตียนคุณเซฟนะเขาเหมือนจะเป็นคนไต้หวันมั้งคะ แต่คือ เหรอ
แต่มีภูมิเราอยู่สิงคโปร์เหมือนเขาก็ทำเกี่ยวกับอสังหา ใช่ตอนนั้นที่เราไปสัมเขาสัมภาษณ์ในสามแซ่บไงเขาก็บอกว่าเขาก็ผู้ชายก็ อ๋อ แล้วเขาจะรู้จัก
เหมือนจะขอเขาก็กลัว ดิวเนี่ยแหละตัวหาถ้าสมมุติเป็นเพื่อนดิวไอ

ตัวหาแฟนให้เพื่อน อย่างกับบริษัทจัดหาคู่ไอ้ดิวเนี่ยแหละตัวดีสุด อืม อืมแต่ยีนแต่ยีนนี่ก็ยังอยู่ช่องแปดนะตอนนี้นะ แต่ถ้ามึงเป็นเพื่อนไอ้ดิวไม่
ต้องห่วงไอ้ดิวแผนกจัดแจงเก่ง ฉันไม่ค่อย อืมเหมือนคุณอะ

คุณเป็นผู้สารแนเก่ง ฉันไม่ค่อยฉันชอบอยู่กับตัวเองหนุ่มเดี๋ยวนี้ ไปน้องมิ้นอ่านข่าวไป ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ